ดูกันเรื่องของสุนัขพิษบูนี่แหละนะคะ ต้องบอกว่าความดุร้ายของพิษบูเนี่ยตอน
นี้ทำให้ใครหลายคนพอเห็นพิษบูปุ๊บก็แขยงใช้คำนี้เลยคือ
ไม่กล้าที่จะเข้าใกล้ไม่อยากที่จะเดินเฉียดเข้าไปใกล้เลยจริงแล้วตัวสุนัขเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรนะ
ถ้าเจ้าของควบคุมให้ดีประเด็นมันก็คือว่าสุนัขพิษบูสองตัวนี้เนี่ยนะคะ
กัดสุนัขพันธ์ไทยที่มีเจ้าของกัดจนเลือดชุ่มตัวปางตาย
แล้วประเด็นที่มันพีคไปกว่านั้นก็คือเจ้าของหมาพิษบูเนี่ย
ก็พูดเหมือนไม่ค่อยใยดีเท่าไหร่ว่าก็ถ้าสุนัขพันธ์ไทยตัวนั้นตาย
ก็เอาไปฝังเท่านั้นเองโอ้โหคุณผู้ชมไปดูคลิปกันมีภาพด้วย

คุณผู้ชมจะเห็นภาพคือโดยนิสัยพิษบูแล้วเนี่ยเวลามันกัดเนี่ยมันกัดสะบัดนะ
เสียงเหมือนเห็นจะขาขาดไหมฮะที่เขาพาด
คือหลายคนก็ถามไงนี่ขาขาดหรือเปล่าตายแน่เลยจะรอดไหม
ถ้าเล่าตามเหตุการณ์นะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอหนองวัวซอในจังหวัดอุดรธานีค่ะ
สุนัขพันธ์ไทยตัวหนึ่งตรงกลางที่เราเซ็นเซอร์เอาไว้เนี่ยนะคะ
ถูกพิษบูสีดำสองตัวเนี่ยกำลังรุมกัดอยู่เลย
ชาวบ้านก็พยายามจะเข้าไปแยกแหละแต่ไม่มีใครกล้า
เพราะว่าหลายคนก็ได้ยินกิติศัพพิษบูกันดี
จนกระทั่งผู้ชายคนนึงขี่มอเตอร์ไซค์มาคนนี้คือเจ้าของพิษบูค่ะ
ก็มาแยกสุนัขของตัวเองออกจากสุนัขพันธ์ไทย
ทีนี้ชาวบ้านเนี่ยมีช่วงหนึ่งชาวบ้านเขาก็ถามด้วยความห่วงใยว่าเอ้ยหมามันตายไหมเลือดโชคเต็มตัวเลย
เจ้าของพิษบูตอบมาแบบเรียบเฉยว่าไม่ตายหรอกตายก็ฝัง
คือถามว่ามันก็จริงอะค่ะคือถ้าหมาตายก็ต้องฝังใช่มันถูกเพียงแต่ว่า หมาคนอื่นถูกหมาของคุณกัดอยู่
แล้วกับคำตอบที่บอกว่าก็ตายก็ฝัง
ไร้น้ำใจไปหน่อยไหม แล้วเขาพูดเสียงแบบเหมือนเย็นชานิดหนึ่งอะนะ

พอประโยคนี้เท่านั้นแหละโอ้โหทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
เจ้าของพิษบูเนี่ยนะไม่มีความรับผิดชอบไม่มีจิตสำนึกเลย
เพราะว่าไม่ควบคุมสุนัขของตัวเองปล่อยออกมาเพ่นพ่านสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น

เพื่อจะให้ดำเนินคดีกับเจ้าของหมาพิษบูตามมาตรา
เพราะว่าเจ้าของเนี่ยปล่อยหมาพิษบูออกเดินเล่นเป็นอิสระ
ปราศจากสายจุงและผู้ควบคุมสัตว์
โทษเนี่ยจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกินหนึ่งพันบาท
อกจากนี้ยังมีอีกช่วงหนึ่งในคลิปด้วยนะคุณผู้ชม
ที่เจ้าของพิษบูเนี่ยพูดจาข่มขู่เจ้าของหมาไทยที่ถูกกัดจนตาย

ก็มีการส่งคลิปนี้ไปร้องเรียนกับตำรวจอีกเหมือนกัน
เพื่อจะให้พิสูจนเจตนาในข้อหาทารุณกรรมสัตว
เพื่อดำเนินคดีอีกกระทงหนึ่งด้วย

เพราะว่าคือมันกัดแล้วมันสะบัดอะ
คิดถ้าเกิดมันเป็นสุนัขของเราเนี่ยเราคงเสียใจมากอะ

ใช่แล้วการที่สุนัขของเราไปทำความเดือดร้อนให้กับคนอื่นเนี่ย

แต่ว่าแบบนี้เนี่ยจิตใจคนที่เขาเลี้ยงสุนัขที่เขาเห็นโดนกัดต่อหน้าต่อตาเขาจะรู้สึกยังไง

ก็คือเหมือนกับว่าเป็นคนฝึกสุนัข
ในที่นี้คือไม่ได้ฝึกให้เป็นเหมือนสุนัขตำรวจหรือว่าฝึกให้นั่งให้กลิ้งแบบนั้นนะคะ
แต่ฝึกเพื่อลดนิสัยคือให้เราสามารถควบคุมมันได้
พาไปเดินเล่นแล้วเนี่ยไม่ออกไประรานสุนัขตัวอื่นคือลดความเกรี้ยวกราดมันลง
คือแก้ปัญหาของคนเลี้ยงสุนัขที่บางทีเอามาเลี้ยงแล้วไม่ได้ศึกษาว่าสุนัขตัวนี้ต้องเลี้ยงแบบไหน
ต้องให้พื้นที่มันยังไงต้องปฏิบัติกับมันอย่างไร
คือมันมีอาชีพนี้อยู่ ใครอยากเลี้ยงหมาพันธุ์นี้ที่รู้สึกว่าเออมันเป็นพันธุ์ที่ดุหน่อย ครับ
หรือว่าหมาพันธุ์ไหนก็ได้จริงไปหาเขาเถอะค่ะ
เพื่อที่เราจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
เราก็อยู่กับหมาเราอย่างมีความสุขแล้วหมาเราก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นด้วย
อันนี้ก็ต้องแสดงความเสียใจกับเจ้าของสุนัขด้วยนะครับ